พาไปที่จังหวัดสระบุรีนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มสามสิบเอ็ดมกราคม
โอ้โหเป็นผู้หญิงตบกันคือมีรถมาสองคัน
คันหนึ่งมาถึงก่อนจอดก่อนอีกคันนึงมาแล้วก็จอดตามลงมาจากรถ
แล้วก็ตบกันโอ้โหตบกันเสียงดังมาก
คือเจ้าของบ้านที่เกิดเรื่องอะนะคะคือเขาไม่ได้รู้เรื่องหรอก
แต่รถมาจอดหน้าบ้านเขาเป็นร้านประดับยนต์
เขาบอกว่าเนี่ยตบกันเสียงดังจนหมาเห่า
หมาเห่าลั่นเลยจนต้องรีบไปดูแล้วก็ไปพยายามแยกเขาอะ
นี่นะคะจะเห็นเป็นรถสีขาวเป็นรถเก๋งมาจอดก่อนนะคะ
สักพักหนึ่งก็จะมีรถเก่งอีกคันหนึ่งเข้ามาจอด
เป็นรถเก๋งสีดำจะตามมา จอดอยู่ริมถนน
นี่ในพื้นที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีเอาลงมาละ
ลงมาเดินไปที่รถสีขาว แล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะไปทะเลาะอะไรกันก่อน ครับ
เดี๋ยวคนจากรถสีขาวลงมาอีกนี่ค่ะ
แล้วก็คงมีปากเสียงทะเลาะกัน
สักพักหนึ่งก็โอ้โหตบกันกระชากผมกัน
ภาพมุมไกลจะเห็นหน่อยว่าเออนี่ค่ะ

หลังจากนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในรถทั้งสองคันลงมาช่วย
ผู้หญิงทั้งนั้นเลยมาลุมมาตุ้มชุลมุนกระชากผมตบกันแบบนี้
ทีมข่าวของเราไปที่เกิดเหตุนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านประดับยนต์นะคะ
นางสิริวัลเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันตบกันเสียงดัง
หมาเห่าไม่ยอมหยุด หมาเห่ายังไม่ยอมหยุดตบกันเลย
ก็เลยไปห้ามค่ะผู้หญิงที่มากับรถคันสีขาวคือไม่ยอมหยุดเลยนะ
จนสามีเจ้าของบ้านบอกว่าแจ้งตำรวจดีกว่า
ก็ตะโกนบอกเดี๋ยวแจ้งตำรวจนะเขาก็เลยอ่อนกันลงหยุด
แต่เหมือนกับว่าคือทั้งคู่เหมือนมานัดตบกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ตัวเจ้าของบ้านที่เขาเปิดเป็นร้านประดับยนต์ร้านคาแคร์ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้รู้จักผู้หญิงกลุ่มนี้นะ
แต่เหมือนกับว่าได้ข้อมูลมาว่าเขาเป็นผู้หญิงในพื้นที่อำเภอท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ทำไมมาตบกันตรงนี้ก็ไม่รู้
เราก็สงสารนะเราก็เลยเดินออกไปห้ามแต่แต่เขาก็ไม่หยุดนะ

เพราะว่าหมามันเห่ามันเสียงดังเกรงใจหอพักข้างหลัง

เขาก็ไม่หยุดกลุ่มนั้นก็ไม่ยอมหยุด
ข่าวเลยนั่นน่ะนักข่าวมาพอดีอะทำข่าวเลยห้ามก็ไม่หยุดเขาก็เลยแบบว่าเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาเต็มใจจะหยุดนะ

น้องสองคนนั้นเราก็สะกิดไว้ว่าไม่ต้องตามเขาออกไป เราไม่เราไม่รู้แต่ถามน้องผู้หญิงที่โดนทำร้ายเขาบอกว่าเรื่องเงิน
เรื่องเงินที่ว่าว่าจ้างกันแล้วแล้วเขาผิดนัดผิดสัญญาอะไรอย่างนี้
นี่ฮะคือในภาพนี้พี่เขาเดินไปห้ามเลยนะ ใช่พี่เขาเดินไปห้าม
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับน้องอ้ำนะฮะที่ลงมาจากรถเก๋งสีดำแล้วก็ถูกทำร้าย
นี่นะครับ คือน้องอ้ำเนี่ยบอกว่าคู่กรณีที่ทำร้ายเนี่ยรู้จักกันนะฮะ
บอกกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มจากเมื่อหลายวันก่อน
ตัวอ้ำนะได้นัดกับคู่กรณีที่อยู่ในรถเก๋งสีขาวให้ไปรับที่พระนครศรีอยุธยา
โดยจ้างราคา หนึ่งพัน บาท แต่วันนั้นเธอรอไม่ไหวเลยให้เพื่อนเนี่ยไปส่งแทน
แล้วก็ตกลงกับคู่กรณีว่าที่นัดจะให้มารับมาส่งอะไรเนี่ยหนึ่งพันบาทเนี่ย
เอาเป็นว่าไปกับเพื่อนแล้วไม่รอแล้ว ก็ขอเหลือห้าร้อยก็แล้วกันให้เป็นค่าเสียเวลา
โดยคู่กรณีเนี่ยต้องโอนเงินมาคืนให้อ้ำห้าร้อยแต่คู่กรณีก็ไม่ยอมคืน
เธอก็พยายามทวงเงินมาตลอดจนวันเกิดเหตุเนี่ยฮะในคลิปเนี่ย
คู่กรณีนัดให้เธอมาเอาเงินตรงจุดที่เกิดเหตุเธอก็ไม่รู้นี่ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เธอก็นั่งรถมากับรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนของรุ่นน้องอีกคนนึง
มาถึงจุดเกิดเหตุลงจากรถเพื่อจะไปเอาเงินคืนโดนรุมตบฮะ
เธอบอกเนี่ยเธอเจ็บเลยนะดวงตาด้านขวาเนี่ยเป็นรอยเขียวช้ำนะฮะตามตัวก็เจ็บหมด
ส่วนตัวคิดว่าคู่กรณีอาจไม่พอใจที่เธอเนี่ยทวงเงินคืนห้าร้อยหลังจากที่จ้างให้ไปส่งพันหนึ่งแล้วเธอไม่ไป
บ้านไม่ได้ ครับ อ่าหนูก็เลยให้ อีกคนนึงอะมารับ

พี่สาวหนูเขาก็มารับใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้หนูก็บอกกับคนจ้างทักแชททิ้งไว้ว่า
โอเคแบบว่าออกมาแล้วนะไม่ต้องมาแล้ว

นั้น เงินที่โอนไปครึ่งนึงอะ เธอก็

เธอก็โอนมาให้เราแล้ววันที่เกิดเรื่อง
คือเขาเป็นคนนัดให้ออกไปเอาค่ะทั้งหนูก็แบบไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าจะไปเอาเงินเฉยๆค่ะอาจจะเป็นเรื่องที่ทวงเงินบ่อยเพราะเขาเป็นคนบอกว่าเขาบอก ทวงบ่อยขนาดเนี้ยคือแบบเขาไม่ใช่ลูกลูกหนี้หนูนะอะไรประมาณเนี้ย
สุดท้ายจนถึงขณะนี้น้องอ้ำบอกว่ายังไม่ได้เงินห้าร้อยคืนนะฮะ
แล้วก็ถูกตบจนเนี่ยเจ็บด้วยนะฮะ
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพบ้านหมอ
เพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณี
ซึ่งตอนนี้ฝั่งคู่กรณียังไม่ได้ติดต่อมา
ส่วนตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งความคืบหน้ามาเธอบอกว่าเธอก็รอฟังข่าวอยู่เหมือนกัน